ดูที่จังหวัดบุรีรำกันบ้างครับ
ลูกค้าสาวซื้อส้มตำไปกินที่บ้าน

เหลือน้ำส้มตำขลุกขลิกอยู่ กะจะซดกินให้หมด แต่ทีนี้เจออะไรคุณนี่ นี่จี้ทองคำ ค่ะ เออโอ้

รูปดาวโอ้โหตุ้งติ้งดาวอะไรแบบนี้มันซ่อนตัวอยู่ในส้มตำที่กินเกือบหมดแล้ว

ตักเข้าปากเนี่ยโอ้โหเท่ากับกินทองเข้าไปด้วยนะครับ
ทีนี้มองไปมองมามันทองจริงทองปลอมหรือเปล่า
หรือมันหลุดมาได้ยังไงเอาไปล้างน้ำสักนิดหนึ่ง
อ้าวทองจริงด้วยเพราะว่าจากการ
เหมือนวัดน้ำหนักดูมันน่าใช่ทองจริง
ก็เลยกลับไปถามที่ร้านขายส้มตำ
ร้านขายส้มตำดีใจมากเลยมีลูกค้าที่แบบโอ้โห
เอาทองมาคืนแบบนี้เพราะว่าจี้ทองตรงนี้เป็นของแม่ค้าจ้าค่ะ
ใช่แฟนหนุ่มมาขอแต่งงานแล้วก็ไม่รู้มันร่วงไปตอนไหนด้วยซ้ำ
แม่ค้าใส่กำไรข้อมือใช่ไหมใส่กำไรข้อมือ
แล้วมันมีตุ้งติ้งทองเมื่อกี้รูปดาวติดมืออยู่ด้วยเนี่ยตอนตำเนี่ย
และทีนี้ มันหลุดลงไปในครกส้มตำโดยไม่รู้ตัว
ค่ะ คือสร้อยข้อมือมันไม่ได้หลุดนะคุณ
หลุดเฉพาะไอ้ตุ้งติ้งไอ้จี้เนี่ยนะหลุดลงไปนะฮะ
ดีใจมากที่ลูกค้าเอามาคืนส่วนลูกค้าบอก
พี่วันหลังระวังนะไม่งั้นติดคอแล้วเนี่ยนะฮะไม่งั้นทองติดคอเนี่ยนะครับ
บริเวณตลาดรางรถไฟนะฮะพูดคุยกับสองสาว
สองสาวที่ว่านี้ก็คือเจ้าของร้านมือตำส้มตำ
ก็คือนางสาววาทินีแด่ขุนทศอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นเจ้าของทองรูปภัณฑ์แล้วก็ตุ้งติ้งดาวเมื่อสักครู่นี้
ส่วนอีกคนนึงนะฮะก็คือนางสาวนบอาภาธนบุญสมบัติอายุ ยี่สิบห้า ปี
เป็นลูกค้าที่ซื้อส้มตำแล้วก็เจอตุ้งติ้งทอง
ส้มตำที่เธอกินไปนะฮะ
ลูกค้าสาวเล่าให้ฟังบอกว่าซื้อส้มตำปูปลาร้า
ใส่ถุงกลับบ้านเพราะว่าโอ้โหร้านนี้เขาเด็ดจริง
อร่อยจริงนี่แม่ค้าเนี่ยตำอร่อยนะครับและปรากฏว่ากินจะหมดจานอยู่แล้วนะฮะเอ้า
ปรากฏว่าเจอเนี่ยครับตุ้งติ้งสีทองเนี่ยนะฮะก็เอ๊ะเอามาล้างน้ำดู
ปรากฏว่าวัดน้ำหนักไปมาโอ้โหอันนี้ทองแท้แน่เลย
คุยกับคนในครอบครัวอยู่ก็คาดว่าน่าจะเป็นของแม่ค้าส้มตำแล้วฮะ
ก็เลยนำกลับไปให้กับนี่ แม่ค้าขายส้มตำ
แม่ค้าขายส้มตำเห็นเท่านี้แหละบอกโอ้ของพี่เองของพี่เอง
แต่พี่ไม่รู้ตัวเลยว่าตุ้งติ้งสร้อยคอสร้อยข้อมือมันหลุดไปได้ยังไง
กระทั่งมีคุณนบอาภาลูกค้าประจำด้วยเอามาคืนให้รู้สึกดีใจมาก
ขอขอบคุณขอชื่นชมจริงในความซื่อสัตว์ที่มีต่อกันนะครับ
ตุ้งติ้งทองมันมีความหมายมากนะคุณนะ
เพราะว่าแฟนซื้อให้ตอนที่ขอแต่งงาน

ใช่ค่ะ แล้วทีนี้พอมันหลุดไปบางอย่างเนี่ยก็ตอนนั้นไม่รู้ตัวเลย
ไม่รู้ด้วยว่าหลุดไปตอนไหนแต่พอได้กลับคืนมาก็ดีใจมากนะครับ
ก็ดีใจก็ไม่คิดคิดไม่ถึงเนาะว่าจะเป็นน้องเขาแบบนี้
แต่ถ้าเป็นคนอื่นไม่รู้ว่าจะได้คืนไหมแต่แบบดีใจมากมากค่ะ
อันนี้คือแบบปลื้มมาก
อันนี้คือเป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วที่สำ

สร้อยข้อมือเส้นนั้นคือใครซื้อให้ครับ แฟนค่ะ

มันจะวันที่เขาขอแต่งงานนะคะวันตรงกับวันลอยกระทง
ที่เจอก็ตกใจเพราะว่าทานจนจะหมดจานแล้ว
ก็คือแบบเขียกินกันจนจะหมดจานแล้วก็ตกใจ
แล้วก็แบบนั่งคิดกันว่ามันเป็นทองปลอมหรือทองจริง
เพราะเราก็แบบเราก็นั่งจับดูแบบดูน้ำหนัก
ดูน้ำหนักปุ๊บก็เลยว่าเฮ้ยมันหนัก
แล้วเจ๊ที่ประจำเจ๊เจ้าของร้านเขาใส่ทองแท้
เราก็รู้สึกว่ามันคงเป็นทองแท้ค่ะ
เราก็เลยแบบรีบล้างแล้วก็เอามาคืนที่ร้านให้
แล้วเราก็มาแบบถามเจ๊นั่นแหละว่าเออเจ๊อะไรหายไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจ๊ก็บอกว่าเออเจ๊ก็นั่งคิดทองหรือเปล่า
แล้วก็กรี๊ดลั่นร้านเลยพอรู้แล้วก็แบบเราก็แบบเออก็มาคืนให้
ก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นสิ่งเล็กน้อยก็จริง
แต่แบบมันก็สำคัญกับเขาอย่างนี้ค่ะ

บางคนที่ดูข่าวนี้แล้วบอกว่าฝากแม่ค้าหน่อยระมัดระวังหน่อย
เผื่อจะมีอะไรตกลงไปในอาหาร
แต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็คือชื่นชมตัวลูกค้าเองที่เอามาคืนให้นะครับ
ค่ะนี่เราบอกว่าโอ้โหเนี่ยกินร้านเจ๊มาตลอดต้องเป็นฝีมือเจ๊ตำด้วยไง
แล้วพอเจ๊ตามปุ๊บร่วงลงมาเลยนะคะ